ท่านผู้ชมครับที่สมุทรปราการนะครับเที่ยงคืนที่ผ่านมา
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่สามารถบันทึกเหตุการณ์ที่ทำให้คนขับรถเก๋งคนหนึ่งเนี่ยต้องเสียชีวิตนะฮะ
เพราะว่าตกลงมาจากทางด่วนนะครับตกลงมาจากทางด่วนเลยนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่บันทึกนาทีรถเก๋งตกลงมา ตรงจุดนี้นะฮะ
นี่ครับ แล้วก็ถลายมานิดหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าก่อนที่รถยนต์คันนี้จะตกลงมาเนี่ย มีรถบรรทุกคันหนึ่งเพิ่งผ่านไปนะฮะ อืม ค่ะ
คนขับเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ ช่วงนี้นะครับที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนเทพรัตน์หรือว่าบางนาตราดนะครับช่องทางด่วนขาออกไปชลบุรีนะครับ
หลักกิโลเมตรที่ยี่สิบห้าอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ รถยนต์ที่ตกลงมาก็หลังคายุบหมดเลยนะครับด้านหน้ารถ ไปชนติดอยู่กับขอบทางนะครับ
สภ.บางเสาธงแล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุหลังได้รับแจ้งเหตุนะครับ รถยนต์คันนี้เป็นนิสสันอาเมร่าสีขาวนะครับทะเบียนกรุงเทพมหานครความสูงที่ตกลงมาเนี่ยประมาณสามสิบเมตร จากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับตกลงมากระแทกอย่างแรงนะครับ ผู้ที่เค่ะ ป็นคนขับรถแล้วก็เสียชีวิตอยู่กับซากรถนะครับถูกอัด

ผู้ตายเนี่ยนะครับ คงจะขับรถมาแล้วมาถึงจุดทางแยกตรงนี้เนี่ย อาจจะเป็นจังหวะที่จะต้องตัดสินใจนะ ว่าจะแยกซ้ายแยกขวาอะไรยังไงนะครับมันมีแยกตัววายนะครับเป็นทางลงทางด่วนบางเสาธงด้วยเป็นทางเข้าซอย เอ แบค ซึ่งทางผู้ตายเนี่ยเขาก็จะไปหาแฟนสาวที่อยู่ในซอยค่ะ ของ เอ แบค นะฮะก็อาจจะหักเลี้ยวกระทันหันหรืออย่างไรนะครับก็เลยเสียหลักพุ่งชน
ญาณไฟแล้วทีนี้ก็ไปปีนที่กั้นนะแล้วก็ร่วงลงมาด้านล่างทำให้เสียชีวิตนะครับเอาฟังทางกู้ภัยนะครับที่ไปช่วยในที่เกิดเหตุนะฮะ
สพบางสาวธงได้แจ้งทางญาติผู้เสียชีวิตนะฮะให้มาติดต่อรับศพกันต่อไปนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปตรวจสอบ
ภาพจากกล้องวงจรปิดให้ชัดเจนอีกครั้งนะครับว่าก่อนที่จะตกลงมาเนี่ยมันมีลักษณะเหตุการณ์แบบไหนอย่างไร แต่ก็คาดว่าเป็นช่วงแยกตัววายก็อาจจะเป็นช่วงหักเลี้ยวกระทันหันยังไงเนี่ยนะฮะแล้วก็ ตกลงมา อืม ค่ะ